จุดนี้นะฮะถูกไล่ตามนะครับ ก่อนที่รถคันที่ไล่ตามแล้วคนซ้อนท้ายมาเนี่ย
จะชักมีดยาวมาพยายามจะฟันคนเจ็บนะทางฝั่งของรถคันคนเจ็บนะฮะเขาต้องหักหลบนะครับ
แล้วก็ ถูกเบียดเข้าข้างทางเสียหลักล้ม นี่ครับก่อนจะถูกทำร้ายด้วยนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นก็มาช่วยกันนะครับ แล้วก็ยืนยันว่า
จักรยานยนต์ของคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นสองสามีภรรยาเขาขี่มาตามปกติ นี่ฮะ
วันนี้เราได้คุยด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคนเจ็บคือนางสาวมายุรินพ่วงเชียง
ชื่อเล่นชื่อนิ้งอายุสิบเก้าปีนะครับวันนี้ไปกับคุณแม่นี่นะฮะน้องนิ้งนะครับ
ไปให้ปากคำกับตำรวจสพบังคล้าที่ฉะเชิงเซา
ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยถูกรุมทำร้ายเมื่อเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
นี่คือบาดแผลนะฮะร่องรอยการบาดเจ็บ
นางสาวมายุลินบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็มีสามีซ้อนออกจากบ้านพัก
จะพาสามีไปสมัครเรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโพฉะเชิงเศร้า
ก็ขี่รถไปตามถนนนะฮะบนถนนสามศูนย์สี่นะครับ
แล้วมีวัยรุ่น เจ็ดคนขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาหลายคัน
หมวกกันน็อกใส่เสื้อช็อปของวิทยาลัยแห่งหนึ่งประกบด้านข้าง
ตะโกนด่านะฮะเธอกับสามี คนซ้อนท้ายคันหนึ่งก็ชักมีดออกมาจากเสื้อคลุมจะฟัน
เธอก็ตกใจตอนนั้นเปิดหมวกกันน็อกขึ้น แล้วก็ตะโกนไปว่าอย่าทำอะไรหนูเลย
เพราะกลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง นะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ขี่รถหนีต่อด้วยนะครับจนไปถึงหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปจะไปขอความช่วยเหลือ
กลุ่มพวกนี้ก็มาเบียดจักรยานยนต์เธอจนรถล้ม
แล้วก็ลงมาเตะและกระทืบเธอสามสี่ครั้ง
จะเข้ามาช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะถูกอีกสองคนเนี่ยล็อกตัวไว้
จะรู้แล้วว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือยังไงก็ไม่รู้

มีหนึ่งในเจ็ดตะโกนก่อนจะออกไปว่าผมขอโทษแล้วก็ขี่รถหนีไปนะฮะ

นี่วันนี้แม่ก็มาช่วยติดตามคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเนี่ยมีผู้ปกครองวัยรุ่นหนึ่งในเจ็ดเนี่ยโทรมาขอโทษ
บอกว่าลูกชายทำจริงยินดีรับผิดชอบนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับน้องนิ้งเองก็บอกว่ายังหวาดระแวงอยู่นะครับ
เพราะตอนนี้ตำรวจยังจับคนก่อเหตุไม่ได้สักคน
แล้วเธอเพิ่งคลอดลูกได้หนึ่งเดือนสิบวันนะฮะเพิ่งคลอดนะครับ
อยู่ระหว่างพักฟื้นขี่จักรยานยนต์จะพาแฟนไปสมัครเรียน

คือน้องอะ ก็เจ็บ เจ็บแล้วก็คือ น้องเพิ่งคลอดลูกมาด้วยค่ะ
คลอดลูกมาได้เดือนหนึ่งกับสิบวันแล้วก็มาโดนแบบนี้
แล้วเมื่อคืนก็มีอาการมีไข้แล้วก็รู้สึกปวดปวดทั้งตัวค่ะ
ก็เสียใจนะคะแบบมันก็มันก็งงอะเนาะคือเอ้าทำไมเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วทำไมต้องทำผู้หญิง
ทำไมต้องทำน้องแค่นั้นเองที่แม่คาใจอะนะคะ
แล้วคือน้องคือทางผู้ก่อเหตุมีพกอาวุธมา
คือคุณไปโรงเรียนแต่คุณพกอาวุธมา
คุณจะไปเรียนยังไงแบบไหน
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็มียายก็บอกว่าก็ตกใจนะฮะ

ทางน้องนิ้งนี่เขาก็พาคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปดูที่เกิดเหตุบอกว่าเธอเนี่ยถูกขี่รถจักรยานยนต์ไล่บี้มาไกล
ประกบจนเสียหลักล้มลากไปหลายเมตรแล้วก็รุมทำร้ายนะครับ
เธอก็เจ็บนี่ฮะมีแผลถลอกที่ข้อศอกหัวเข่าซ้ายระบมที่ตัวด้วย
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับพวกนี้มาก่อนนะครับ
พ่อแม่ มีเงินซื้อรถให้หรูขับลูกจะได้มีหน้ามีตา
มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนแต่พ่อแม่นะหารู้ไหมว่าลูกมาไล่ตีเขาอยู่กลางถนน
แต่พ่อแม่ทุกคนก็รักลูกเลี้ยงลูกให้ดีทุกคน
แต่ลูกมันจะนอกคอกไปยังไงไม่รู้
แล้วมันไล่ตีกันกลางถนนแล้วก็เออกลางค่ำกลางคืน
ก็โอเคเนอะนี่กลางวันแตกสามโมงเช้า
คือหนูขับรถทางไกลไงคะแล้วหนูก็
ใส่หมวกกันน็อกแล้วหนูมัดผมมัดผมแบบ
ธรรมดาค่ะแล้วผมผมหนูมันก็เลยหมวกกันน็อกออกมา
เขาก็น่าจะทราบว่าหนูเป็นผู้หญิง
และอีกอย่างคือก่อนที่รถจะล้มอะหนูอะ
หมวกกันน็อกออกว่าอย่าทำนะอย่าทำนะ

พี่คิดว่าเขาจะมองไม่ออกเลยเหรอคะว่าหนูเป็นผู้หญิง
แล้วพอล้มปุ๊บเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
เขาก็วิ่งลงมาเตะหนูซ้ำกัน
แล้วคือคงไม่มีใครหาเรื่องใส่ตัวหรอกเนาะพี่เนาะ
คือหนูก็ขับมาดีปกติและอีกอย่างไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ
แล้วคงถ้าคือถ้าไปด่าก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องอะค่ะพี่
และอีกอย่างหนึ่งหนูเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเดียวก็
มันก็ยังไม่หายดีก็คงก็ไม่คิดอยากจะมีเรื่องกับใครอะค่ะ
เราได้ไปคุยกับสามีของน้องนิ้งด้วยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็เขาก็ซ้อนมาใช่ไหมขี่รถผ่านกลุ่มวัยรุ่นที่ปั๊ม
เขาหันไปทักทายเพื่อนที่ขี่รถตามหลังมา
แล้วพอหันกลับมาอีกทีปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นขี่รถไล่ตามมาฟันแล้วค่ะ
ตกใจก็ตกใจแปลกใจก็แปลกใจเพราะไม่รู้จักกันเลยแต่มาไล่ตีกัน
เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเขาที่ถูกทำร้ายจะไม่โกรธเลยนะ
แต่นี่ไปทำร้ายผู้หญิงที่เป็นภรรยาของเขาเป็นแม่ของลูกเขาอะ
อยากให้ตำรวจตามจับตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ได้โดยเร็วเลยค่ะ
ไม่แจ้งนะครับ นี่มาเตะผู้หญิงครับ แล้วอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้เร็วครับ เพราะอยากให้อยากรู้อยากจะถามเขาเลยครับว่าทำไมถึงทำ
ได้ยินเสียงว่าอุ้ยอะไรอย่างนี้
แล้วก็หันไปดูก็เห็นมันเหมือนเป็นเหล็ก
แล้วรถมันก็ฉลับลงมาไหลทางแล้วก็

เงื้อฟันนะครับแต่มันคล้ายว่ารถคันนี้มันก็เอี้ยวแบบ เสียหลักหลบ

พอรถล้มแล้วมันก็วิ่งกูเข้ามาแล้วก็

แต่เด็กผู้หญิงอยู่ที่รถแล้วก็โดนเตะไปอะเฮ้ย

ตอนนี้สพบังคลาก็ให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับ
จากหลักฐานที่มีอยู่ฮะทั้งกล้องวงจรปิดที่ถนน
หรือว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
รู้ตัวบางคนแล้วกำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะก็มีป้ายทะบงทะเบียนของกลุ่มวัยรุ่นเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ